นี่มีคลิปนี้ออกมานะครับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใจเด็ดมากเลยคุณนะ
วิ่งไล่จับโจรด้วยตัวเธอเองเลยนะครับเพราะว่าเป็นโจรมาขโมยขี้ยางในสวนของเธอ
นี่คลิปเหตุการณ์นี้มีเสียงไหม นี่ได้ยินไหม หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะนะฮะ ค่ะหยุด
โจรก็รีบวิ่งหนีขึ้นรถจักรยานยนต์ทันทีเลยนะครับแต่ว่าโจรก็เอาไปได้นะคุณ
คือมาขโมยขี้ยางใส่กระสอบไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาไปได้นะครับ
แต่ผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นเจ้าของสวนยางเนี่ยโอ้โหเธอไม่กลัวโจรเลย
เพราะว่าถือว่าโจรมาก่อการร้ายในพื้นที่ของเธอเธอก็ ต้องสั่งให้หยุดนะฮะหยุด
แต่โจรไม่หยุดคุณหนีไปได้นะครับทีนี้เธอก็ถ่ายคลิปนี้ไปด้วย
แล้วก็โพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับเพื่อให้เป็นเบาะแสนะครับ
มีคนแสดงความคิดเห็นเมื่อคลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้บอกว่าโอ้โห
เจ้าของสวนยางพาราคนนี้น่าจะเป็นสาวดุเหมือนกันนะฮะสาวดุไล่จับโจรเองเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราติดต่อไปยังเจ้าของเฟซบุ๊คทราบชื่อก็คือนางสาวทิพรดาประวง
เจ้าของสวนยางพาราที่เกิดเหตุแล้วก็เธอเป็นคนสั่งโจรนี่แหละหยุดนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้กลางวันแสกเลยนะคุณนะ
เพื่อนบ้านโทรศัพท์มาบอกเธอบอกว่าเห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในสวนยางพาราของเธอ
สงสัยว่าจะเข้ามาขโมยเศษยางขโมยขี้ยางนี่แหละฮะ
ซึ่งก่อนนี้นะฮะก็เคยเกิดเหตุการที่โจรเข้ามาขโมยเศษยางในสวนยางใกล้เคียงบ่อยครั้ง
แล้วก็ยังมีการขโมยผลปาล์มจากสวนปามบริเวณใกล้อีกด้วยนะครับ
ทีนี้พอเธอได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านก็รีบเดินทางมาที่สวน
พบคนร้ายจริงด้วยคุณกำลังขโมยเศษยางอยู่
วิ่งเข้าไปหาคนร้ายแบบไม่คิดชีวิตเลยนะ
กะว่าจะวิ่งเข้าไปจับให้ได้เลยนะฮะ
แต่คนร้ายขึ้นรถจักรยานยนต์บิดรถหนีออกไปได้
ต่อมาเธอก็นำคลิปพร้อมภาพไปแจ้งความไว้ที่สภ.คลองท่อมของกระบี่แล้วนะครับ
สพคลองท่อมเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วนะครับ
เพราะว่าเหตุลักษณะนี้เป็นคดีที่ผู้บังคับบัญชาให้นโยบายมา
ให้เร่งติดตามจับกลุ่มให้หมดทุกราย
เนื่องจากสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวไร่ชาวสวน

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ชาวไร่ชาวสวนเขาก็ลำบากเหมือนกันนะฮะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ก็จะเร่งช่วยเหลือประชาชนให้ได้โดยเร็ว

พอหยุดภาพเอาไว้ก็เห็นใบหน้านะฮะ